คุณผู้ชมครับบนถนนเจริญนครฝั่งทนด้วยนะ

อีกแล้วเหรอ อืม พ่อนี่คืออะไร

รถมอเตอร์ไซค์ส่งพัสดุครับ
ค่ายสีอะไรนะสีเขียวมั้งนะ
นี่ครับรูดขวามาอย่างเร็วเลย

นะฮะโอ้โหรถคันอื่นเขาจอดให้นักเรียนหญิงเดินข้ามกัน
จนเด็กเนี่ยจะถึงเกาะกลางอยู่แล้ว
ถูกรถมอเตอร์ไซค์ครับพุ่งเฉียว

นะฮะเคราะห์ดีนะเฉียวขา
นักเรียนหญิงไม่เป็นอะไรมากลุกขึ้นมาได้ครับ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ถลายไปตั้งไกล

ลุกขึ้นมาแสดงอาการเกรี้ยวกราดใส่นักเรียนด้วยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณหกโมงเย็นครับ
เมื่อวานนี้บนถนนเจริญนครฝั่งธนบุรี
ใกล้กับห้างไอคอนสยามนะฮะ
เจ้าของคลิปเนี่ยขับรถผ่านไปเห็นเหตุการณ์พอดี

แต่ไม่ทราบว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่า
ส่วนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ต้องการให้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
คนขี่รถก็เพิ่มความระมัดระวังหน่อย
คนข้ามทางม้าลายนะครับต้องดูเขาด้วยเนี่ย

เหมือนแบบกรณี หมอกระต่ายเลยอะ คือ หมอกระต่ายเออ
พี่รายเดอร์ครับไม่ว่าจะส่งของส่งเอกสาร

คือตาท่านก็มองข้างหน้า
ความเร็วท่านก็ใช้แข่งกับเวลานะครับ
ยังไงท่านใช้ความระมัดระวังสูงครับ
อันนี้เป็นห่วงจากใจจริงนะ
พึงระลึกไว้เสมอว่าเราไม่ใช่เจ้าของถนน

จะไปส่งของอะไรก็ตามทำธุระอะไรก็ตามคันอื่น
หรือว่าคนอื่นที่กำลังจะข้ามถนนเนี่ย
เขาต้องมาเสี่ยงชีวิตกับการกระทำของคุณแบบนี้เหรอ?